แม่ของนักเรียนหญิงชั้นป สี่ ที่จังหวัดพยาวที่ถูกรุ่นพี่
ชั้นมสอง แปดคนรุมทำร้ายตัดสินใจยังไม่แจ้งความดำเนินคดีนะครับ

เพื่อป้องกันการรังแก่ลูกสาวอีกในอนาคต
ขณะที่ผู้ราชการจังหวัดพยาวสั่งให้เฝ้าติดตาม
แล้วก็เยียวยาสภาพจิตใจของเด็กทุกฝ่ายอย่างใกล้ชิด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ คลิปวิดีโอรุ่นพี่ชั้นม สอง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยา รุมทำร้ายร่างกายรุ่นน้องชั้นป สี่ ซึ่งเป็นผู้พิการทางสติปัญญาและสมาธิสั้นกำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
หนัก จนนายวุฒิชัยเสาวโกมุตรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาออกมาเปิดเผยว่านายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
ได้สั่งการให้ทีมสหวิชาชีพและบ้านพักเด็กและเยาวชนและนักสังคมสงเคราะห์
ตามแนวทางของนักสังคมสงเคราะห์
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีเป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครองโดยตรง
มีตำรวจภูทรดอกคำใต้เป็นหน่วยงานหลัก
รับผิดชอบดูแลและดำเนินการต่อไป
ด้านพันธุ์ตำรวจโททวีรัฐสุวรรณฤทธิ์
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดอกคำใต้เปิดเผยว่า
สิ่งที่แม่ของเด็กหญิงที่ถูกรุ่นพี่ทำร้าย
แจ้งความประสงค์คือขอลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แต่ยังไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับเด็ก
พร้อมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลเด็กทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้ทางแม่ของเด็กเขาก็มาขอลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้ก่อน
ก็ยังไม่ประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดี
แต่ขอให้ทางหน่วยงานที่เขามาเกี่ยวข้อง
เช่น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แล้วก็สำนักงานพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่ง
แล้วก็บ้านพักเด็กนักสังคมสงเคราะห์

ตอนนี้คือทางทางท่านเขาทางทางแม่ของเด็กผู้ถูกกระทำ
ก็จะยืนยันให้ดำเนินการตามกฎหมาย

จากผู้ปกครองของเด็กหญิงที่ถูกรุ่นพี่ทำร้าย
เริ่มต้นด้วยการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
หากเด็กมีอาการเจ็บป่วยใดที่ผิดปกติไปจากเดิม
ถือเป็นความรับผิดชอบของผู้ปกครองของเด็ก

และขอสงวนการเรียกร้องค่าทำขวัญ

นอกจากนี้ประสงค์แจ้งความดำเนินคดีกับเด็กสี่คน
ที่กระทำรุนแรงทำร้ายลูกแต่ให้โอกาสเด็กทั้งสี่คนได้ปรับปรุงตัว
หากคนใดยังไม่มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นก็จะดำเนินการเปลี่ยน

เป็นแจ้งความดำเนินคดีเต็มรูปแบบทันทีไม่มีข้อต่อรอง
ส่วนเรื่องค่าเสียหายหรือค่าทำขวัญแม่เด็กยืนยันไม่ใช่ประเด็นหลักที่อยากจะเรียกร้อง
เพราะความเจ็บปวดร่างกายและจิตใจคงไม่สามารถประเมินความเสียหายในรูปของเงิน
หรือผลตอบแทนได้
ส่วนทางด้านฝั่งตัวแทนผู้ปกครองรุ่นพี่ชั้นมสองที่ทำร้ายรุ่นน้องบอกว่า
ทางครอบครัวได้ทำโทษเด็กไปแล้วและอยากให้เด็กหลาบจำ
และได้นำเอาความผิดพลาดตรงนี้ไปเป็นบทเรียนราคาแพงไว้สอนใจในอนาคต
ไม่ให้มีพฤติกรรมเช่นนี้อีกยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เขาด้วยความยังไงคึกขนอง
เขาก็อยากขอโทษสิ่งที่เขาทำลงไปอะค่ะ ที่เขาทำโดยที่ไม่คิดเนอะ

ด้านอัยการประจำสำนักอัยการสูงสุดสำนักอัยการคดีเยาวชนและครอบครัว
จังหวัดพยาววอนหยุดแชร์และหยุดเผยแพร่คลิป
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพจะลงไปติดตามสภาพร่างกายและจิตใจของเด็กและครอบครัว
เพื่อฟื้นฟูให้คืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด
แต่สิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันมากที่สุดในตอนนี้คือ
หยุดการกระทำใดที่จะกระทบต่อสภาพจิตใจของเด็ก
และเป็นการสร้างตราบาปในจิตใจให้กับเด็ก
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน